ใหม่เข้ามาทุกทีนะคะวันนี้บันเทิงไทยรัฐของเราค่ะมีคำทำนายทายทักจากหมอดูชื่อดังค่ะ
อาจารย์ช้างอาจารย์ช้างจะมาบอกนะคะว่าปีหน้าเนี่ยคุณผู้ชมปีเสือ
รับรองว่าคนไทยได้ยิ้มออกกันแล้วล่ะค่ะเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะ
หมอช้างบอกว่าปีหน้าจะเป็นอีกหนึ่งปีที่ดวงดาวเคลื่อนย้ายบ่อยครั้งแต่ว่าที่โดดเด่นที่สุดนั่นก็คือดาวราหู
ไม่ต้องตกใจไปนะคะดาวราหูนำสิ่งดีเข้ามาค่ะ

พระราหูให้โชคนั่นก็คือราศีเมษแล้วก็ราศีตุลค่ะ
จับตาดูให้ดีเลยนะคะต้นปีมกรานะคะจนถึงมีนาคม
เนี่ยค่ะสามเดือนแรกชีวิตจะดีจนงงเลย
งงแบบเฮ้ยทำไมดีขนาดนี้ค่ะ
สำหรับทิศทางเศรษฐกิจการท่องเที่ยวจะดีขึ้นมากนะคะ
เช่นเดียวกับวงการบันเทิงค่ะกลับมาคึกคักแน่นอนนะคะ
และในช่วงเดือนมีนาถึงเมษายนค่ะจะมีข่าวดีค่ะ
สถานการณ์โรคระบาดที่เป็นอยู่แบบนี้จะคลี่คลาย
อาจจะมียารักษาหรือวิธีทางที่ทำให้มันคลี่คลายไปกว่านี้ค่ะ
สำหรับเคล็ดลับเสริมดวงปังค่ะ
อาจารย์ช้างแนะนำให้ไปไหว้ขอพรสารหลักเมืองค่ะ
อยู่จังหวัดไหนก็ไปจังหวัดนั้นเลยค่ะ

เสริมดวงเห็งคืนความสุขให้คนไทย
ได้กลับมาสดชื่นอีกครั้งไปฟังเสียงสัมภาษณ์ค่ะ
ปีนี้หลายที่ก็จะพูดถึงเรื่องของพระราหูที่จะเข้าดวงเมือง
นะครับก็คือดาวราหูเนี่ยจะย้ายเข้าราศีเมษนะครับในช่วงประมาณมีนาเมษาเนี่ย
ซึ่งมันก็ส่งผลทำให้ราหูเนี่ยมีความหมายถึงเรื่องของต่างชาติ
ในปีใหม่นี้ก็จะเริ่มมีข่าวดีเข้ามาแต่ย้ำนะครับว่า
จังหวะไทม์ไลน์เนี่ยมันอยู่ที่มีนาเมษา
ในภาษาดวงเขาเรียกว่าเป็นเทวีโชค
ก็คือการที่พระราหูจะให้โชคที่ดี
ศาลหลักเมืองเนี่ยนะครับถูกก่อตั้งที่ปีขาลนั่นเองนะครับนั้นเนี่ย
ถ้าเราอยากจะให้เกิดความมั่นคงในปีขาน
ก็แนะนำว่าควรจะหาโอกาสนะครับไปขอพรองค์หลักเมือง
แต่ก็ไปไหว้ก็ดีนะเพราะว่าสารหลักเมืองเป็นแบบเหมือนจุดศูนย์รวม

นะคะ อืมนะคะก็ถือว่าเป็นคำทำนายดีๆที่จะเป็นกำลังใจให้เราแบบว่า
เพราะว่าปีหน้านี้ก็ต้องลุยหลายเรื่องเหมือนกัน